คุณผู้ชมคะตามต่อลุงวินนะคะ
วัยห้าสิบแปดปีชาวบ้านดุงอุดรธานี
ที่บอกว่าโอ๊ยหมดเงินไปเป็นแสนแขนไม่ได้จับ
น้องซายอายุสิบเก้าก็รุ่นลูกได้อะเนาะ

แต่วันนี้ที่เล่าให้ฟังเพิ่มเติมก็เพราะว่า
ยังไม่จบแต่วันนี้เขาคงจบ

เพราะจังหวะคุยกันเมียลุงวินออกมาด้วย

วันนี้น้องซายเปิดใจกับคุณภูริพัฒน์บุญนิน

รุ่นน้องคนเดิม อ้างชื่อทรายไปหลอกเงินลุงหวินตลอดเลย
ยอมรับว่าจากนั้นก็เลยตั้งใจหลอกเอาเงิน
เพราะว่าลุงหวินก็ส่งข้อความมาหาตลอด
ก็เลยตั้งใจหลอกเธอยอมรับนะคะ

ได้เงินสี่ร้อยห้าร้อยบางทีก็ได้หลักพัน
แต่เต็มที่เนี่ยไม่เกินสามพัน
รวมแล้วไม่เกินหนึ่งแสนบาทแน่นอนไปตรวจสอบบัญชีดูได้

เธอบอกไม่ถึงอะไม่เกินแสน
เธอเอาแชทให้ทีมข่าวดูนะคะบอกว่าก็ลุงวินนั่นแหละไม่ยอมจบ
เอารูปเธอจากโปรไฟล์เฟซบุ๊กไปโพสต์ประจานจนเธออับอาย
แล้วขู่ว่าถ้าเธอไม่หลับนอนด้วยจะแจ้งตำรวจที่หลอกเอาเงินไป
ซายบอกว่าเคยยอมไปหานะคะเพราะลุงหวินบอกว่า
นอนเฉยจะจบเรื่องให้
ขอแค่นอนเฉยแต่ลุงหวินไม่นอนเฉยอะสิ
ซายอ้างว่าลุงวินพยายามที่จะแบบมากกว่านั้นน่ะ
ก็เลยโทรหาเพื่อนให้เพื่อนช่วยจนหนีออกมาได้ โอ้โห
เธอบอกอยากเจอลุงวินนะ
จะได้เคลียร์ให้มันจบไปสักที

แค่มานอนด้วยนอนเฉย

หนูว่าถ้าแบบนี้หนูไม่เอาหนูไม่ยอมอย่างนี้ไหม
เขาพยายามหอมมันไม่จบตรงที่ว่าเขาเอารูปโปหนูน่ะ
ไม่ถ่ายให้อีกก็คือจะไม่จบ

คือเธอบอกกับเราว่าลุงวินมาขอให้ติดต่อเด็กผู้หญิงให้หน่อยเพราะเหงา
ก็เลยติดต่อให้เพราะว่าเที่ยวด้วยกันบ่อย
วันแรกลุงหวินเอาอะไรสักอย่างไม่รู้ผสมในน้ำให้ทรายดื่ม

เททิ้งตอนลุงวินไม่อยู่แล้วก็พากันหนี
แต่ยืนยันว่าลุงวินเป็นคนตามตื้อนะคะขอให้ช่วยติดต่อผู้หญิงให้หน่อย
ก็ถามว่าเมื่อไหร่จะมาหา แล้วก็ให้ส่งรูปโป๊ของซายให้อะไรแบบนี้
จนต้องบล็อกเฟซบุ๊กและลุงหวินเป็นคนเสนอเงินให้เอง
อะเราไปบ้านลุงหวินบ้าง โอ้โหคุณผู้ชมค่ะ
เจอใครไม่เจอเจอเมียลุงหวิน เหรอ
ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะเรียกว่าป้าศรีนะคะป้าศรีบอกว่า วินมันหนีไปไหนก็ไม่รู้
เห็นข่าวแล้วเบื่อมากอายมากบอกผัวไปแล้วว่าเบื่อมาก
แม่ยายของลุงวินค่ะขอใช้เป็นนามสมมุติเหมือนกันเรียกว่านางใหม่นะคะ
ก็บอกตรงกันว่าโอ๊ยลูกเขยไม่มีเงินถึงสองสามแสนหรอกที่จะเอาไปให้ทรายอะ
เงินจะไปเอามาจากไหนลูกยังเรียนหนังสือเมียก็รับจ้างกรีดยาง
เมื่อก่อนลุงวินมันก็ไม่เป็นแบบนี้นะแต่ตอนเนี้ย
ลุงหวินบอกเข็ดแล้วจะไม่ทำอะไรแบบนี้อีกแล้ว
ได้คุยกับเมียลุงวินเจอแม่ยายของลุงวิน
สุดท้ายลุงวินมาตอนเย็นหกโมงเย็นขี่รถกลับมา
นี่ทีเสื้อสีเขียวนะคะ
ทีมข่าวก็เลยถามว่าลุงวินเอาจริง

ลุงวินบอกว่าเอออยากให้จบนะไม่อยากเป็นข่าวแล้วอะ
ช้ำใจมากเลยโดนเด็กหลอก
ลูกเมียแม่ยายก็ด่า
สุดท้ายนะคะก็ยืนยันว่าขอเคลียร์
ลุงวินบอกกับน้องซายว่า ลุงยกโทษให้หมด ครับ
ไม่ติดใจไม่ดำเนินคดีอะไรละ
น้องซายก็บอกกับลุงวินว่าเออให้มันจบ
ขอให้จบจริงสักทีนะที่ผ่านมาลุงนั่นแหละไม่ยอมจบ
แต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมค่ะระหว่างที่ลุงวินคุยกับน้องซาย
เป็นยังไงฮะเมียลุงวินมา
เอาเหรอ ถือมีดพระออกมาจากบ้าน
โอ้โห ขวามือนะคะ
แต่แกบอกแกมาฟังนะ มาขอฟัง
มาขอฟัง แต่ถามน้องซายเลยว่า
วินส่งข้อความอะไรไปให้
ลุงหวินก็พยายามจะบอกว่าไม่เอาละพอแล้วไม่ต้องพูดอะไรละ

ลุงวินส่งข้อความอะไรไปให้
น้องซายก็เลยบอกว่าก็ตั้งแต่เป็นข่าวเนี่ย
ก็หนีไปอยู่ตัวเมืองอุดร
ลุงหวินส่งข้อความมาบอกว่า
ไปนอนด้วยสิเดี๋ยวจะจบเรื่องให้

จบนะลูกเนาะ จบเลขศูนย์อย่างเดียวเรื่องไม่ยังเกิดขึ้นเด้อทุกข่าวทุกคนเด้อ เขาก็เข้าใจแล้วนี่เขามาเป็นต้นเป็นตัวให้แล้ว อ่า แม่นเพราะว่ามันสมควรจะจบแต่โดนแล้วเรื่องนี้ แม่น อ่าก็ถ้าเกิดน้องเขาติดหนี้
ที่สินหนังกัดเดี๋ยวเดี๋ยว
รื่องเคลียร์กันเลี้ยงเคลียร์กันทีหลังเนาะลุงเนาะ ได้ได้ได้ เออ ตรงมาเนี่ยแต่น้องเขาจะเห็นใจแค่นั้นสิโอนให้มัน เออ ครับ แล้วแต่ขัด ก็เห็นโจเห็นใจหรอก
ดีใจอยู่บ่ ดีใจ
ขอบคุณหลายๆที่ไปสร้างเรื่องมันจะได้จบจักเทื่ออีหลี

สิแจ้งความจังได้ก็สิแจ้งแล้ววันน่ะ ในแชท คืออยู่นำกันนะคือบ่เคยเอ็นไปถ้าคือบ่เคยไปยืมเงินไผแล้วคือสิติดหนี้คนอื่นคักแท้จังซี่เฮาว่าเขาก็บ่ฟังเฮาเขาก็เลิกนำเฮา
งรูปเฮาให้ผู้นั้นผู้นี้เบิ่งภาษารูปเฮาลงเฟซ เอากะจบเนาะ มุ้งกัดบ่ต้องส่ง
ก็ได้ยินเสียงเมียลุงวินใช่ไหมคะ

เอาเป็นว่าพอคุยกันเสร็จ

ขอให้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่คุยกัน
ขอให้น้องซายมีความสุขกับแฟนของน้องซายที่คบหาอยู่ก็แล้วกัน

แต่ซายยังเป็นห่วงเรื่องรูปภาพของซายที่ลุงวินเก็บเอาไว้
อืม ซายอ้างว่าลุงหวินบังคับให้ซายถ่ายรูปและส่งไปให้รูปประมาณแบบเนี้ย อ่า
ซายอ้างว่าลุงวินบังคับให้ถ่ายรูปและส่งไปให้ อืม
แล้วรูปมันยังอยู่ที่ลุงวินกลัวว่าลุงวินจะส่งให้คนอื่น
ก็แต่ถ้าเรื่องมันจบก็จบแต่ถ้าลุงวินไม่จบ
ถ้าส่งภาพส่งอะไรไปให้ใครหรือไปโพสต์ไปอะไร
ก็จะไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐาน
แม่ มีอย่างดีป้าก็ยังให้เข้าบ้านนะเนี่ย ค่ะ

แกบอกให้มาอยู่ในเขตบ้านได้แต่ห้ามเข้าตัวบ้าน

นอกตัวบ้านแต่ให้อยู่ในรั้ว